มาที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์
มีการสลับถุงสินค้ากัน

ค่อยยัง ชั่ว เกิด ขึ้นที่จีนค่ะ
คลิปนี้นะคะแชร์กันมากเลยในเว่ยป๋อ
เป็นสื่อโซเชียลยอดนิยมของจีน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แผงขายอาหารทะเลในตลาดแห่งหนึ่ง
ผู้คนก็กำลังจับจ่ายใช้สอยนี่แหละค่ะ

อยากจะได้ของอร่อยกลับไปปรุงอาหารที่บ้าน
แล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักก่อนที่จะจ่ายเงินนะคะ

คลิปนี้ตอนแรกที่ฉันดูไม่รู้ว่ามาจากเว้ยป๋อนะ
หลายคนเข้าไปถามว่านี่เมืองไทยเหรอ

คือแบบ โอ้ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ
ก็เอาของที่ไม่สดไปให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ คือมีถุงที่เตรียมไว้อยู่แล้ว
น่าจะเป็นของเก่าค้างคืน

ทิ้งเนียนโยนเลยลงพื้นนะคะ

อาจจะอยากลดต้นทุนหรือเปล่า
เพื่อที่จะเก็บของสดเอาไว้ขายต่อ

ของเก่าอะอยากจะโละของ เก่าไป ก่อน อะไรแบบนี้ เออ คิด ว่าน่า จะ

คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ

เพราะประเทศจีนก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลที่สดใหม่
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าภัตตาคารจีนหลายแห่งเนี่ย
ก็จะนำตู้ปลามาตั้งไว้หน้าร้าน

แต่คลิปนี้แม่ค้าก็กลับหยิบยื่นอาหารทะเลค้างคืนให้แทน

รสชาติก็คงจะไม่เป็นที่ประทับใจ
แล้วก็นานวันเข้าอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศจีนได้นะคะ
แล้วจะให้ลูกค้าสังเกตมันก็มองไม่เห็น

คือมันเหมือนจะไม่เนียนแต่ก็อยู่ข้างหน้าอาจจะมองไม่เห็นนะเนาะ

ใช่ค่ะแหมไม่ได้ที่จีนที่เดียว

คราวนี้เป็นผลไม้นะคะ
พ่อค้าของประเทศนี้ก็แสบไม่แพ้กัน
อันนี้เนียนของจริงเลยอะ ใช่ ทำเร็วด้วย
ใช่ทำเป็นเอื้อมหยิบไง เออเร็ว
ทำเป็นเอื้อมหยิบอะไรนะหยิบหนังยางหรือหยิบอะไร
คือสงสัยว่าสองรายนี้นี่เคยเป็นนักมายากลกันมาก่อน
หรือเปล่า ลีลา ฝึกฝน คือมี ศิลปะและชั้นเชิงแต่ไม่ควรนำมาใช้แบบนี้เลย
นั่นน่ะสินะคะก็เขาอาศัยจังหวะที่ลูกค้าเนี่ย
กำลังเลือกซื้อผลไม้เนี่ยค่ะก็หยิบใส่ห่อปกติ
อาศัยจังหวะสลับถุงที่วางอยู่ใกล้เคียงแบบเนียนๆ
ซึ่งก็คาดว่าคงจะเลือกอยากจะเก็บผลไม้ที่ดูดี
ไว้ด้านบนแผงซึ่งอาจจะมีผลไม้ที่ดูดีมีน้อย
ก็เลยเอามาเฉลี่ยไว้ก่อนเอาของเก่าเอาไปให้ลูกค้า
เห็นแบบนี้ก็น้อยนะไม่รู้ว่าถุงที่เปลี่ยนให้เราใส่อะไรไว้

ต้องสังเกตสังเกตดีต้องจ้องมือพ่อค้าแม่ค้า
แอปเปิ้ลเปิดมาอ้าวทำไมได้มะม่วง
อันนั้นอันนั้นโหดไปค่ะโหดไปอันนั้นไม่เนียนนะคะ